ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงไทยรัฐนะครับ
ประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองแล้วนะครับ

อาจจะยังไม่มีความสุขในการออกไปเดินตามท้องถนน
เพราะยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝุ่นมลพิษอยู่นะครับ
ใช่ค่ะจริงคือไม่ใช่แค่ตามท้องถนนอย่างเดียวนะ
ในอาคารเองหลายพื้นที่ก็รู้สึกเหมือนกัน

คือตอนนี้ก็เริ่มตื่นตระหนกกันอีกแล้ว
เพราะว่าในโลกโซเชียลก็มีการแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับฝุ่นมากมาย
บางคนบอกไอเป็นเลือดบางคนบอกหายใจไม่ออก
ศิลปินดาราออกมาพูดบอกว่าโอ้หน้ากากแพงเหลือเกิน
แล้วก็รู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย

แล้วก็มีข่าวออกมาโอ้โหมีคนเสียชีวิต
แต่นั่นก็ถูกฟ้องถูกแจ้งจับไปแล้วนะครับ

นายกรัฐมนตรีเมื่อวานฉุนมาก
ไม่ได้ฉุนเพราะมลพิษนะ
แต่ฉุนนะฮะเพราะว่าถูกถามเรื่องของการแก้ไขปัญหา
แล้วก็ถูกโจมตีอย่างหนักว่าแก้ไขปัญหาช้าหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราติดตามกันนะคุณผู้ชม
ซึ่งหลายคนพอเห็นเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ฝุ่น
ก็ถามว่าเอ๊ะแล้วมันจะเป็นแบบนี้ไปอีกถึงเมื่อไหร่ถึงยังไง
คือวันนี้ทางอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
ทางด้านอธิบดีภูเวียงประคัมมินเนี่ยนะ
บอกว่าช่วงวันที่หนึ่งถึงสามกุมภาพันธ์นี้
เราจะได้รับความกดอากาศสูงกำลังอ่อน

ใช่ทีนี้กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล

แต่ว่ามีบางพื้นที่ค่ะก็คือบางพลีบางบ่อสมุทรปราการเนี่ย

สวนหลวงพระขนงบางนารัฐกระบัง
ตรงนี้อาจจะมีฝนตกลงมาเล็กน้อย

คือตั้งแต่วันที่สี่ห้ากุมภาพันธ์

อันนี้แหละเป็นช่วงเวลาที่เรารอคอยเหมือนกัน
พออากาศมันลอยตัวได้มากขึ้น
เรื่องสถานการณ์ฝุ่นก็จะดีขึ้นตามไปด้วย

ณเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานี้นะครับพื้นที่ไหนบ้าง

ก็รายงานสภาพคุณภาพอากาศเช้านี้ยังปานกลาง
แต่ก็มีเริ่มมีผลกระทบด้วยนะครับ
น่าห่วงก็แน่นอนคู่ขนานถนนพระรามสองอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ต่อลูกบาทเมตรยังเป็นสีส้มอยู่นะครับ
แต่ว่าก็ยังลดลงจากเมื่อวาน
และยังมีอีกหลายพื้นที่ในกรุงเทพ สิบสี่ จุดนะ
เช่นปฐุมวันลาดพร้าวบึงทองหลาง
ดินแดงจตุจักรนะฮะแล้วก็ที่บางกรวยปากเก็ตนนทบุรีเหมือนกัน
รวมถึงคลองหนึ่งปฐุมธานียังคงมีค่าฝุ่นละออง
ที่ต้องจับตามองกันอยู่นะครับ

เราก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูเรื่อยนะครับ
แต่ว่าไปดูกันเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีนะครับ
ก็ออกมาพูดชัดเจนแล้วว่าทุกหน่วยงานต้องเร่งกันช่วยกัน
แก้ไขปัญหาเรื่องของฝุ่นมลพิษแบบนี้
ไม่งั้นมียาแรงต่างมากมาย
เอาไหมถ้าจะเสนอเป็นคำสั่งออกมา

นะฮะฟังเสียงนายยกรัฐมนตรีกันหน่อยดีกว่านะครับ
น้ำ

คนก็ทำงานแทบตายเขาก็ไม่อยากทำแล้ว

ไอ้รถควันดำวิ่งไม่ได้โดยเด็ดขาด

กากบาทไปเลยหัวท้ายรถติดสติ๊กเกอร์ก็ลอกออกได้อีก
ทุกรถอะรถนายกก็ต้องพ่น ถ้าควันดำแล้วก็
แล้วก็โมโหบอกว่าคนโจมตีบอกว่าแหมดีแต่พ่นน้ำดีแต่พ่นน้ำไม่ยอมทำอะไรมากกว่านี้เลยนะครับ
นายกบอกโอ้ยคนก็ทำงานกันแทบตายก็ช่วยแก้ปัญหากันมากมาย
หรือจะเอาแบบนี้ไหมล่ะคำสั่งเอาออกมาเลยไหม
คำสั่งคอสชแต่ไม่ใช่มาตราสี่สิบสี่นะนะครับ
ก็ห้ามขับคนเดียวเอาไหม

แท็กซี่ไม่ใช่รับผู้โดยสารคนเดียว

ให้ไปด้วยกันให้หมดแล้วค่อยแวะส่งกลางทางเอาไหม

โอ้โหเมื่อวานพูดถึงเรื่องของปัญหาฝุ่นมลพิษเนี่ยนะครับ

ลงพื้นที่ตรวจควันดำจากถ้อยเสียรถประจำทาง

ก็ลงพื้นที่จริงเลย
ไปตรวจถึงอู่เลยไปอู่รถเมย์พระราม

พบว่ามีค่าไม่เกิน สี่สิบห้า

ได้สั่งกำชับให้ด่านตรวจวัดควันดำ

หากผ่านด่านก็จะต้องทำการตรวจวัดค่าควันดำ
ถึงแม้จะมีประชาชนอยู่ในรถ
ก็ต้องตรวจต้องเรียกตรวจทันที
เพราะถือว่านายสานีได้กำชับเรียบร้อยแล้ว

ต้องมีค่าไม่เกินมาตรฐานกำหนด
ถ้าเกินก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ

ผู้โดยสารก็ต้องไปยืนสูดควันอยู่ข้างล่างอีก
ค่ะแล้วอย่างนี้ตรวจนี่คือจะเจอไหม
ขนาดไปตรวจที่อู่คลองเตยยังไม่เจอเลยไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ทางตำรวจ

พาคุณผู้ชมไปดูบนโลกโซเชียลบ้างนะคะ
มีคนเขาถ่ายคลิปเอาไว้คลิปนี้เลยคุณผู้ชม

เป็นโรงงานแถวบ้านย่าแพรก
ที่จังหวัดสมุทรสาครสมุทรสาคร ครับ
ก็ปล่อยควันดำออกมาค่ะ
ดำปีพวยพุ่งบนท้องฟ้าเนี่ยนะฮะ
แล้วเพจนี้ค่ะเขาก็เอามาแชร์
จากภาพเนี่ยนะคะเจ้าของคลิปเขาบอกว่าเป็นแบบนี้ทุกวันเลย
นอกจากควันพิษที่เราเห็นแล้วเนี่ยนะ
กลิ่นเนี่ยทรมานสุดแล้วระบุพิกัดไว้เลยค่ะ
ว่าอยู่ในซอยพัฒนาซอยสี่หมู่สามบ้านย่าแพรก

วันนี้ช่วยเข้าไปตรวจสอบให้หน่อยนะคะ นะครับ
ส่วนมาตรการฉีดพ่นละอองน้ำแก้ปัญหาฝุ่นจิ๋ว
ล่าสุดวันนี้กรุงเทพมนครได้ร่วมมือกับโรงเรียนการบินกรุงเทพ
มีแผนจะระดมเครื่องบินเล็ก สี่สิบเจ็ด ลำ
ขึ้นบินพ่นละอองน้ำลดฝุ่นละออง
บนถนนพระรามสองเพื่อช่วยลดฝุ่นพิษ

โดยจะเริ่มบินในวันพรุ่งนี้อันนี้ถือว่าเป็นมาตรการที่สองต่อไปนะคุณ
เมื่อวานนี้เราเริ่มกันแล้วสำหรับกรุงเทพมนคร
เอาโดรนบินใช่ไหมหกจุดเขาบอกว่าดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ผู้ว่าบอกแบบนี้เพราะคนโจมตีโอ๊ยโดนเหรอ
บรรจุน้ำได้แค่กี่ลิตรเองแล้วกว่าจะบินขึ้นไปมันจะได้อะไร

จากนั้นมาตรการที่สองก็คือรถบรรทุกน้ำเอาไปฉีดพ่นน้ำซะ
มาตรการที่สามก็คือฝ่ายรักษาความสะอาดกรุงเทพมหานคร
จะไปล้างผิวการจราจรล้างทางเท้าล้างพื้นที่สาธารณะในทุกพื้นที่
ส่วนเรื่องของทางด้านของการบินที่เขาจะเอาเครื่องบินเล็กมาบินโปรยน้ำเนี่ย
เขาบอกว่าอาจจะได้ผลดีเพราะว่าเครื่องบินมันซอกซ้อนได้
แล้วก็ใช้เหมาะสมกับพื้นที่ในกรุงเทพมนาคมและปริมณฑลด้วย
นี่ดูค่าคุณภาพอากาศที่ขึ้นอยู่ด้านข้างของดิฉัน
ดูสิคะตัวเลขเนี่ยโอ้โหสีแดงนี้สองร้อยกว่านะคะ
ที่พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคุณผู้ชม
คือถ้าเกิดว่าค่ามันสองร้อยขึ้นไปที่เป็นสีแดง
คือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้ว
สระบุรีอำเภอเฉลิมพระเกียรติวันนั้นนายกมนตรีไปผ่านเส้นทางเหล่านี้
บอกโอ้สระบุรีก็ไม่ไหวเลยฝุ่นเยอะนะครับ